ทีนี้ไปถึงเอ๊ะเห็นอะไรแบบขาวเหมือนเห็ด

ซุดลงไปกองกับพื้นยกมือพนมสวดมนต์เลยอะค่ะ

เธอบอกเธอต้องรีบโทรแจ้ง กู้ภัยเพราะนี่อุ๊ย
มันไม่ใช่เห็ดค่ะคุณมันคือไข่งูเหลือม
แล้วเนี่ยแม่งูเหลือมตัวเบอร์เรอเลยเนี่ยนอนกกไข่อยู่

วันนี้วันอะไรนะสามสิบเอ็ดพฤษภาคมเหรอ

ไข่งูเหลือมสี่สิบเอ็ดฟองคุณผู้ชม
แล้วแม่งูเหลือมตัวยาวกว่าสี่เมตรเนี่ย
เป็นคุณคุณเปิดทางปาล์มมาเจอสิ่งนี้คุณทำไงอะ
ผู้หญิงคนนี้เขาซุดตัวลงนั่งแล้วสวดมนต์เลย

เธอชื่อนางสุลีเนียมนวลเป็นเจ้าของสวนปามนี่แหละค่ะ

ดอกใหญ่ไปตึ้งพอร้อยเกี้ยวไปนู่นตึ้งวะพุทธังทำมั่งแม่ช่วยกันวะ เดินไม่รอดเลยไม่เคยเห็นว่าเห็นใครเห็นนึกว่าเฮ็ดนั่น ที่ไปเกี้ยวว่าเฮ็ด
ดีนะที่มันยังไม่ทำอะไรเธอคุณดูเนี่ย
ไข่สี่สิบเอ็ดฟองฟักออกไปแล้วยี่สิบฟองค่ะ
แล้วก็มีลูกงูเหลือมที่เป็นตัวแล้ว

เพิ่งออกจากไข่อีกเจ็ดตัว

ใส่กระสอบก่อนแม่งูเหลือมอะแม่งูเอ๋ยเนี่ยจับใส่กระสอบไปก่อน
ไข่ที่ยังไม่ฟักเอาใส่กระบะลูกงูที่ฟักแล้วก็เอาใส่กระสอบอีกเหมือนกัน
อีกประมาณสิบสามตัวไม่รู้อยู่ไหนนะเพราะไปแล้วตรงนี้แค่เจ็ด
แต่เขาไม่ได้เอาไปทำอะไรไม่ได้ต้มยำทำแกงอะไรนะคะ
ก็เดี๋ยวจะเอาทั้งแม่ทั้งลูกและไข่ที่ยังไม่ฟักเนี่ยไปปล่อยป่าที่อื่น
เพราะที่นี่มันคือสวนปามชาวบ้าน
คุณลองนึกภาพสี่สิบเอ็ดตัวรวมแม่เป็นสี่สิบสองยั้วเยี้ยกันอยู่ในสวนปาม
โอ้โหไม่กล้าคิดเลยค่ะ แต่เวลาปล่อยก็ปล่อยคนละป่าหน่อยนะคะ

ใช่ใช่คือถ้าเขาไปปล่อยแล้วปล่อยรวมกันทีเดียวอีกเดี๋ยวก็
อืมก็เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญกับกู้ภัยแล้วกันเนอะ